มาดูเรื่องของวงการผ้าเหลืองฮะ
เห็นคลิปแบบนี้ใครจะไม่แชร์ใครจะไม่คอมเมนต์กันสนั่น
มันกลายเป็นดราม่าไปแล้วถ้าคุณเห็นคลิปว่ามีคนใส่ผ้าเหลือง
แล้วยืนร้องเพลงคาราโอเกะสนุกสนานก็นั่นน่ะดิ
แถมท่าทางไม่แน่ใจด้วยนะเมาหรือเปล่าด้วย
แล้วยังสะบัดผ้าเหลืองเต้นแบบสนุกสนานเลย

เพลงอะไรนะคุณ

เดี๋ยวอะไรนะ

มีบรรยากาศทั้งหมดนะฮะที่เนี่ยพระหรือเปล่าร้องเพลงอยู่แบบนี้นะครับ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่ปรากฏออกมานะคะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันถูกแชร์กันมาในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชม

นี่แหละค่ะจับไมค์ร้องเพลงที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
และมีการนะจะมีภาพที่เขาเต้นด้วยใช่ไหม

ถอดผ้าจีวอนที่ใส่มาเต้นแบบนี่นี่นี่อันนี้ลองดูหน่อย
โอ้ยคุณได้เวลาให้ครับการฝึกฝนวิทยาหยุดอื้อ
เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลด
โดยเฉพาะทานกกระเลียนไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้
ยังไงล่ะคะคุณ ตกลงเนี่ยจะเป็นพระจริงหรือเปล่า
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้าน
ของท่านผอสำนักพระพุทธศาสนาของมหาสารคาม คุณสมพรจันอุดค่ะ
ออกมาเปิดเผยแล้วบอกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
คลิปที่ปรากฏในโลกออนไลน์ปรากฏว่าไม่ใช่พระสงฆ์ค่ะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองศาสนาไปตรวจสอบอย่างละเอียด
พบว่าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
ที่แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์เพราะเอามาทำคอนเทนต์นั่นเอง
โอ้ตายแล้วมาทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ท่านก็เลยอยากจะฝากถึงน้องอย่ามาทำแบบนี้
ถ้ามีเจตนาล้อเลียนจะทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสียหายนะคะ
แล้วก็มีความผิดทางกฎหมายด้วยค่ะ
ก็ไม่ใช่พระนะครับไม่ใช่พระที่ทำ
คนที่ทำบางทีก็ความรู้เท่าไม่ถึงการหรือทำเล่นๆเพื่อที่จะได้ ได้ยอดไลน์ยอดวิวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ
ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บอบบางพระพุทธศาสนา
แล้วถ้ามันโยงไปเนี่ยก็คือแต่งกายเลียนแบบ พระสงฆ์นี่ก็เป็นความผิดด้วยนะครับทั้งความผิด
เป็นความผิดอาญานะท่านนะเป็นความผิดอาญาที่จะต้อง
ถ้าเกิดว่ามีเจตนาที่จะล้อเลียนแบบหรือทำให้พระพุทธศาสนาเสียหายเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปทุกหน่วยงานองค์กรนะครับ
ว่าจะทำอะไรก็ให้พิจารณาดีๆ
นี่ฮะท่านบอกว่าอยากจะฝากน้องเลยนะ
จะมีเจตนาล้อเลียนทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย

หรือจะเอาจีวอนมาใส่เล่นแบบนี้ได้ไหม

คุณเดี๋ยวนี้มีปาร์ตี้อะไรที่มีธีมเยอะแยะเลย

นักเรียนถ้าเกิดว่าปักเป็นชื่อโรงเรียนจริงอันนี้ก็ไม่ได้นะ
ปาร์ตี้ชุดเครื่องแบบได้ไหม ปาร์ตี้เครื่องแบบตำรวจนะ ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ ไม่ได้นะ โอ้โห
ใช่นะคะท่านทางด้านของพอสำนักพระพุทธของมหาสารคาม

เดี๋ยวจะมีการทำหนังสือไปยังสถานศึกษาต่างของน้องเหล่านี้แหละ
ตักเตือนถึงการกระทำแบบนี้ล่ะค่ะ

ใช่มันจะเกิดการเข้าใจผิดกันถ้าภาพนี้แชร์ออกไปนะ